ค่ะนี่ของทีมพี่ผ้ากุ้งนะคะ

ก็จะได้แซลมอนเป็นห้าจานนะคะ

ทำไมม่อนม่อนร้านนี้ใหญ่ยังอะ

จ้าไปไปเราต้องรีบไป

โอ้โห อืมมะม่ ครับ

พักอร่อย

และตอนนี้ทั้งสองทีมก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะกินให้หมด
คงไม่มีทีมไหนอยากเป็นผู้แพ้แน่นอนครับ

นั่นหมายความว่าพวกเขาจะต้องเจอกับ
ลงโทษที่คาดไม่ถึงเลยล่ะครับ
สอง พัดสู้สู้พัด

ปลาหน่อยน้องปลาหน่อย กินหน่อย เออเอาเข้าไป โอเคตายพัชชาพัดสู้สู้ พัดสู้ตาย

เว้ย เฮ้ยโอ้ยนะ

จะรอดไหมเนี่ย โอ้ยตายแล้วตายแล้ว

หนึ่ง สอง สามสี่ สุดท้าย
คนละครึ่ง เฮ้ยคนละครึ่ง มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
หมดแล้ว เฮ้ยรอด้วย เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเฮ้ยออกแล้วออก แล้วเร็ว เร็วเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเดี๋ยว โกโก้
โอเคโอเคตอนนี้เรานำแล้วเรานำแล้ว นำอยู่ประมาณสองเฮือก
งนี่หว่า เลนขวา เลน ขวาเราแซงนะเรา แซงเสียใจ ด้วยนะคะ

ว้ายว้ายว้าย เฮ้ยแซงเว้ยแซงเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ รู้หรือว่าพี่แป๊ะกุ้งอยู่ไกลมาก
เรานำมาเยอะเหมือนกันตอนนี้ ใช่ค่ะ เตี๋ยวเรือเหรอ ร้านที่สองร้านสง
ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูตุ๋นสูตรเด็ด และกากหมูน้ำจิ้มรสเผ็ด ที่ทานแล้วต้องบอกต่อกันไปเจ็ดย่านน้ำ อร่อยล้ำด้วยน้ำซุปหอมกลิ่นเครื่องเทศของทางเหนือ ท่ามกลางบรรยากาศแบบบ้านๆ ร้านตั้งอยู่ที่ซอยริมสวนท่าอิฐ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว

เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว ไหนอะเอ้ย
เสิร์ฟค่ะเสิร์ฟค่ะ

เมนูกากหมูค่ะ เป็น อ๋อนี่เครื่องเคียง

อ๋อเอามา พี่หารดูใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวเรือสมมติว่าชาม
วันนี้ไม่มีก๋วยเตี๋ยวมีแต่กากหมูอย่างเดียวค่ะ มีแต่กากหมู พี่ก๊อฟวางเงินไว้สามร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมคะ
จะได้ สิบแปด จานในราคา ยี่สิบ บาทค่ะ สิบแปด จาน ฮะ

พี่ไม่รู้จะพูดอะไร เออ